ส่วนทางด้านพรรคเสรีรวมไทยค่ะ กลายเป็นไฮไลท์ไปซะอย่างนั้น
ครับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะโอ้โหร่ายยาวเลยนะคะ
ว่ายังไงฮะท่านบอกว่าลองไปดูสามก๊ก
หรือประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยก่อนสิ กษัตริย์ทำศึกสงคราม
ฆ่าแม่ทัพตายไปแล้วเราจะเอาไพร่พลมาเลี้ยงดู
มาปลูกข้าวทำนาต่อไปหรือไม่ หรือเราจะฆ่าทิ้งให้หมด
เปรียบเปรยแบบนี้ พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
พลเอกประยุทธ์เขาก็ไปแล้วไม่มีแม่ทัพแล้ว
เราควรจะเอาไพร่พลเขามาไหม บางคนบอกว่าไม่ได้
แต่เราเห็นว่าควรจะเลี้ยงดูไว้นะ หรือพรรคพลังประชารัฐ
พลเอกประวิทย์แม่ทัพยังอยู่แต่เขาก็ยอมแพ้ไปแล้วนี่
เราจะเอาไพร่พลต่างมาเลี้ยงดูไหม

ว่าขอให้เปิดใจให้กว้างนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทย
ให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ อืมพูดเอาไว้ให้คิดต่อค่ะ ก็ ไม่มีลุงแล้วนี่ใช่ไหมก็เอาหลานลุงมาก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนี่ใช่ไหม เสรีพิสุทธิ์บอกว่าประมาณอย่าง แล้วก็
สุดท้ายก็ต้องจับไม้จับมือกันแบบนี้นะคะ
แต่ละพักก็จับไม้จับมือกันถ่ายรูปร่วมกัน
เป็นคำมั่นสัญญาว่าจะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันให้สำเร็จค่ะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่มิ้วบอกค่ะว่า
กลายเป็นท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการแถลงใช่ไหมคะ
แถลงเสร็จก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวต่ออีกนะ
มองว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกติที่ไม่มีสวมายุ่งเกี่ยวก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลเสร็จไปตั้งนานแล้ว
แต่พอมีสวมันเป็นข้อจำกัด
ก็เลยอยากจะให้ประชาชนเข้าใจอย่าสร้างเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมอีกเลย
เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ